ท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยไทยรัฐกรุ๊ป
เรายังคงเดินหน้าช่วยเหลือกันอยู่นะครับ
กับปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
เพื่อนำไปตรวจคัดกรองให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งไทยรัฐกรุ๊ปได้ร่วมกับพันธมิตรเนี่ยนะฮะ ได้เริ่มจัดทำตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
เมื่อรวมกับการรับชุดตรวจจากพันธมิตรที่ผ่านมานะครับรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองแสนสี่พันห้าร้อย ชุดแล้วนะครับ
และคุณสุวรรณีผู้นภานนท์รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่มธุรกิจสินค้าเวชภัณฑ์และเครื่องมือแพทย์
และการตรวจคัดกรองที่ยังเข้าไม่ถึงประชาชนทุกกลุ่มทุกวัย
เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ไทยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับ
เพราะประชาชนบางคนเนี่ยอาจใช้ชุดตรวจแบบแหย่จมูกผิดวิธีทำให้ผลตรวจไม่แน่นอน
ขณะที่คุณวัชระวัชรพลนะครับเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มสายงานการบริหารส่วนกลางไทยรัฐกรุ๊ป
บอกว่าสำหรับการรับมอบชุดตรวจด้วยน้ำลาย หนึ่งหมื่น ชุด จากมูลนิธิ บี เจ ซี บิ๊กซี
ได้ตัดสินใจที่จะส่งมอบไปที่กลุ่มเส้นได้ที่เป็นจิตอาสาคู่สู้โควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มจิตอาสาที่ไทยรัฐประสานขอความร่วมมือ
เมื่อได้รับการติดต่อจากผู้ป่วยติดเชื้อที่ต้องการความช่วยเหลือและต้องการหาเตียง

คุณวัชระบอกว่าเคยร่วมบริจาคอาหารและก็อุปกรณ์จำเป็นสำหรับผู้กักตัวผ่านไปทางกลุ่มเส้นได้นะครับ
ก็เลยขอเป็นตัวแทนไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรขอบคุณกลุ่มเส้นได้ด้วยที่ทำงานจิตอาสาครั้งนี้ด้วยใจ
แล้วขอบคุณไปยังคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์บุคลากรด่านหน้าทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยทุ่มเทอย่างหนัก
เพื่อให้คนไทยฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้
ส่วนกลุ่มเส้นได้ก็ได้ขอบคุณนะครับที่ได้รับมอบชุดตรวจเหล่านี้นะครับจะได้นำไปช่วยเหลือประชาชนครับ
รับการสนับสนุนจากไทยรัฐจำนวน หนึ่งหมื่น ชุดนะครับ หนึ่งหมื่น ชุดเนี่ยก็จะทำให้เราเบาแรงไปได้เยอะนะครับจาก แปดแสนห้าหมื่น ก็เหลือ แปดแสนสี่หมื่น แล้วนะครับแต่ละก้าวถึงแม้จะเป็นก้าวเล็กๆแต่เป็นก้าวที่สำคัญ นะครับก็ก็ต้องขอบคุณไทยรัฐมากจริงครับที่เล็งเห็นความสำคัญของ เอ่อโครงการนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่า เอ ที เค เนี่ยจะเป็น
ที่ทรงประสิทธิภาพนะครับที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ ไทยรัฐกรุ๊ปก็ต้องขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนทุกท่านด้วยนะครับหน่วยงานภาครัฐต่างๆประชาชนทุกท่านด้วย ที่ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็ปฏิบัติการร่วมกันนะครับปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อครับ
เรายังคงเดินหน้าต่อนะฮะ นี่ครับสนับสนุนกันได้ผ่านบัญชีตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ